ข่าวต่อไปนี้เป็นภัยของผู้หญิงแหละนะฮะ ที่ไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ เดี๋ยว นี้ผู้ชายก็เจอผู้หญิงก็เจอครับแต่ล่าสุดเป็นผู้หญิงเธอทำงานเป็นแม่บ้านแต่ว่าไม่ได้ทำงานที่ปั๊มนี้นะไปเข้าห้องน้ำปั๊มปวดท้องจะไปปลดทุกข์ระหว่างนั่งปลดทุกข์อยู่คุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งมาแอบถ่ายคลิป คำถามคือมันมันน่าดู อืม อีก แล้ว

ถ่ายคลิปเขาก็วิ่งออกมาตาม

ดูฮะ โรคจิตนะคะ
ถ่ายในห้องน้ำ
ถ่ายพี่ผมให้ดูเลยครับเอาพี่ดูได้เลย
พี่วิ่งมาทำไม ออกจากห้องน้ำทำไม เห็นเนี่ย ตกใจครับ ตกใจอะไรพี่ถ่ายรูป ไม่ได้ถ่ายพี่
แล้วพี่วิ่งแล้วหนูเห็นอยู่กล้องอยู่หนูนั่งฉี่อยู่

คือต้องบอกว่าเขาขับรถตามจากปั๊มเลยนะค่ะ
ให้สามีขับรถตามมาแล้วให้รถสิบล้อช่วยจอดเพื่อดักไม่ให้รถกระบะคันนี้ไปเลยนะ
ก็เข้าใจนะ ว่า ขับไล่กันเลยเออ

อันนี้เหมือนจะเป็นทางด่วนกาญจนาพิเศษด้วยซ้ำไปนะ

ทีนี้นะฮะเขาบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยพอรู้ว่าภรรยาถูกคนแอบถ่ายคลิปในห้องน้ำนะครับ
กระบะไล่เลยไล่กวดมา
ตอนแรกเขา โดนถ่ายแถวบางพลีตำลุในพื้นที่สมุทรประการ
แล้วก็เลยให้รถของสามีขับตามขับตาม
แล้วบังเอิญไปเจอรถบรรทุกอยู่เลนซ้ายพอดี

ก็เลยสามารถกันไม่ให้กระบาดคันนี้หนีไปได้
คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ถ่ายดูมือถือเลย
เขาวิ่งหนีมาเพราะเขาตกใจเฉยนะฮะไม่มีหลักฐาน
สุดท้ายทำยังไงก็ต้องปล่อยตัวเข้าไปเพราะไม่มีหลักฐาน
แต่ผู้หญิงคนนี้ก็ถ่ายคลิปทั้งหมดเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อน
จากนั้นผู้เสียหายขับรถย้อนกลับไปที่ปั๊ม
ในจุดที่เกิดเหตุเพื่อไปขอดูกล้องวงจรปิด
ผู้หญิงเดินเข้าห้องน้ำไปแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่ง
เหมือนเข้าไปรออยู่แล้วแล้วก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำนี่มา
คำถามคือผู้ชายคนนี้ไปอยู่ในห้องน้ำหญิงตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วเข้าไปทำไมค่ะหลังจากนั้นผู้หญิงผู้เสียหายวิ่งตามออกมา
แล้วก็บอกสามีในรถว่าโดนถ่าย นี่โดนเอามือถือสอดเข้าไปถ่ายเธอ
ที่เธอนั่งปลดทุกข์ในห้องน้ำนะครับ อีกมุมหนึ่งจะเห็นผู้ชายต้องสงสัย
เข้าไปข้างในนี่นี่วิ่งออกมาเหมือนกันนะฮะแล้วก็ขับรถออกไป
แม้หลักฐานมันจะไม่ได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปแอบถ่ายจริงหรือเปล่า
แต่ มันก็คิดได้ว่าเขาจะเข้าไปห้องน้ำหญิงทำไม
ไปถ่ายอะไรออกมาเขาอาจจะแอบลบคลิปตอนขับรถหนีก็ได้
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดทั้งหมดเป็นหลักฐานเชื่อได้ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเกาะเหตุแอบถ่ายจริง
สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดที่มีทั้งวงจรปิดและคลิปที่ขับรถตาม
ไปแจ้งความไว้ที่ตำรวจสพบางพี
เดี๋ยวตำรวจจะมีการเรียกตัวผู้ชายคนนี้มาสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ค่ะ แน่เห็นไหมภัยอยู่รอบตัวไปเข้าห้องน้ำที่ไหนต้องระวังกันด้วยแล้วกัน ค่ะ